คุณผู้ชมคะจะพาไปต่อกันที่จังหวัดพยาวเลยนะคะ
พยาวนี่นะใครที่เป็นสายสะสม
ใครที่เป็นคนชื่นชอบของเก่าของอันหลอก
ต้องไปที่นี่เลยที่วัดเชียงทองค่ะ
มีพระรูปหนึ่งนะคะเป็นนักสะสม
แล้วเขาก็สร้างพิพิธภัณฑ์ความทรงจำขึ้น
บางคนเนี่ยบางทีเราพูดคำว่าเทปคาเซ็ตเขาไม่เข้าใจแล้วนะ

ไม่ใช่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมที่นี่คือพิพิธภัณฑ์ความทรงจำนะคะ
อยู่ในวัดเชียงทองอำเภอเมืองจังหวัดพยาวค่ะ
พระครูภัยจิตธรรมาพรเจ้าอาวาสเนี่ยสร้างขึ้นเอง
ตั้งใจที่จะรวบรวมของเก่าร่วมสมัยนับหมื่นชิ้น
เอาไว้ให้เป็นสถานที่ศึกษาค้นคว้าเรียนรู้ของชุมชน
ดูสิว่าของเยอะขนาดไหน
นี่คุณเคยเห็นไหมแก้วตา

มีมิ้นมีมิ้นคือจะบอกว่าในพิพิธภัณฑ์นี้เนี่ยนะคะมีของทั้งพระฉายาลักษณ์ของพระบรมวงศานุวงศ์
มีโปสเตอร์หนังเทปคาสเซ็ตธนบัตรเก่า
ของใช้ในชีวิตประจำวันอย่างสบู่ผงซักฟอกยาสีฟันแป้งฝุ่น
รวมถึงมีตู้เก็บโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่า

แต่ก็แอบอายคอร์เซนเตอร์
ตอนนั้นไม่อายจนเขาเลิกใช้เพจเจ้ยถึงได้มานั่งคิดว่า

คนก็แบบเลี่ยนเนอะอะไรอย่างนี้ ใช่
รวมถึงเนี่ยค่ะยังมีโทรทัศน์มีนาฬิกาของใช้อื่นอีกเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ
รวมถึงของโบราณเมื่อสักครู่นี้ที่เจ้าอาวาสพาไปให้ดูให้ชมกัน
ซึ่งเจ้าอาวาสบอกว่าท่านมีแนวคิดที่จะเก็บของเก่าเหล่านี้
เริ่มจากของที่ท่านสะสมเอาไว้เอง

ชาวบ้านในชุมชนเขาก็นำมาถวาย
มีการจัดทอดผ้าป่าของเก่านะ
ปกติทอดผ้าป่าเราจะไม่ค่อยเห็นว่าเป็นของเก่าเนอะ ใช่ ส่วนใหญ่ก็เป็นเงินใช่ไหม

เพื่อจะเอามารวบรวมเก็บเข้าพิพิธภัณฑ์แห่งความทรงจำนี้
มันก็เลยมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยแบบนี้ค่ะ
ใครสนใจอยากเข้าไปชมไปได้เลยนะคะ
ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายใดทั้งนั้น

อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเกษตรก็มี นะฮะ ใช่ ใช่ ปืนยาว เนี่ยมีครบ หมดทุกอย่างเลยและนั่นปืนใช่ไหมคะที่ที่วางเป็นเหมือน สามเหลี่ยมไว้ คือท่านเก็บไว้เยอะมากรวมถึงชาวบ้านก็น่ารักนะใครที่มีเอาไว้อยู่ที่บ้านแบบ ไม่ได้ใช้แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็เอาไปมอบให้กับท่านเจ้าอาวาสที่ วัดเชียงทองๆครับ อืม แต่เหมือน จะขาด หนังสือมานีมานะชู